เพราะว่าสภาพที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงคนนึงโวยวาย
ด่าทอฝรั่งคนนึงลั่นเลยส่วนฝรั่งนี่นั่งอยู่ที่ริมฟุตป่า
อืมขาซ้ายเนี่ยมีมีดเหมือนคล้ายคล้ายมีดปอกผลไม้ด้ามสีเหลือง
ปักคาอยู่ที่น่อง ไม่มีใครช่วยเลย ผู้หญิงก็ยืนด่าด่าด่าซ้ำอยู่
ทุกคนก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อน
นี่ค่ะฝรั่งนั่งมีดปักขาอยู่เนี่ย
ปักจริงจริงอะคาเลยอะ เสียบคาเลยค่ะ
ผู้หญิงที่ใส่เหมือนเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวก็เดินมาด่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวานนี้หน้าโรงแรมในซอยบัวขาวนะคะ
ใช่ค่ะเขาเป็นสามีภรรยากัน

คือคลิปนี้เนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้

ก็เห็นผู้หญิงคนนี้กับชายชาวต่างชาติ

แล้วฝั่งฝ่ายชายยกเก้าอี้ฟาดผู้หญิงก่อน
แล้วตัวเองก็เสียหลักล้มลง
ผู้หญิงก็เลยคว้ามีดไล่แทงขา
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
เขากับกลุ่มเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปห้าม
แล้วก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิปคือแยกย้ายกัน

เราส่งนี่นี่ดูจังหวะนี้ เนี่ย
คือยกยกเก้าอี้จะทุ่มผู้หญิงก่อนอะ
เดี๋ยวดูอีกทีนึงเมื่อกี้ตัวหนังสือมันบัง

คือผู้ชายก็ถอยหลังหนีมา
สุดท้ายก็ถูกมีดปัก อืมเราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่นะคะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกเขายอมรับเขาเป็นแฟนกันจริง
กับฝ่ายชายเนี่ยผู้หญิงเธออายุสี่สิบปี
ฝ่ายชายเป็นชาวอิสราเอลนะคะ เราได้ข้อมูลจากร้านฟาสต์ฟู้ดตรงจุดเกิดเหตุ
บอกว่าฝ่ายหญิงทำงานอยู่ที่นี่แต่ว่าถูกพักงาน
สองคนนี้ทะเลาะกันประจำประเด็นคือมือถือของฝ่ายหญิงถูกแฟนหนุ่มเอาไป
ก็เลยติดต่ออะไรกันไม่ได้เลย ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายหญิงถือมีดไล่ฝ่ายชายมาจนถึงแถวที่ทำงานอะ
ถึงจุดที่แทงกันระยะทางประมาณสิบห้าเมตรอะค่ะ
เก้าอี้ขึ้นมาป้องกันตัว แล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ฝ่ายหญิงเอาอามี่
เอามีดเนี่ยแทงเข้าที่ขาซ้าย และฝ่ายชายก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ร้านกาแฟค่ะ นี่นี่ จังหวะ นี้เห็น ไหมเห็นไหม วิ่งแล้วนี่ จังหวะตรงนี้นะฮะ
เอาเก้าอี้เก้าอี้โอ้โห เงื้อเหวี่ยงฝ่ายยิงวิ่งเลยทีนี้ เออ เอาเก้าอี้หล่นแล้วก็ วิ่งหนี
ฝ่ายหญิงแกก็สวนฟับเข้าไปเลย

เข้าไปเลยแล้วก็เนี่ยวิ่งมาตรงร้านกาแฟขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ

บ้านเขาก็แตกตื่นกันนะสิงงเลยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ

นั่งแล้วเนี่ยมีดคาขาอยู่เลย
ก็มี นักท่องเที่ยวมาดูว่าเอ้ยยูโอเคไหมยูไหวเปล่า

ใช่ปกติเวลาเกิดเหตุแบบนี้ต้องพาไปหาหมออย่าดึงออกเอง
คุยกับพลเมืองดีคุณกฤษณะค่ะเขาบอกว่าเมื่อคืนทำงานอยู่ที่ลานเบียร์ก็เห็นแล้วล่ะว่าหนุ่มสาวคู่นี้วิ่งไล่กันเข้ามา
แล้วไปทะเลาะกันและทำร้ายร่างกายกันตอนนั้นผมพยายามเข้าไปห้ามแล้วนะ
แต่ฝั่งผู้หญิงบอกว่าเป็นผัวเมียกันผู้ชายอะ มันจระเข้น้อย
ด่าคำนี้ได้ไหมคือด่าคำหยาบอะเนาะ
ก็ผู้ชายอะมันจราเข้น้อยแล้วเธอก็ถกแขนเสื้อให้ดูเลยว่าเนี่ย
ถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายเป็นรอยคล้ายถูกของมีคมบาดค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมอยู่ในไทยแบบผิดกฎหมายค่ะนั่นไงไม่มีวีซ่า
ก็เลยเดินไปทั้งที่มีดยังปักคาขาอยู่แบบนั้น
ไม่ยอมรอกู้ภัยไม่ยอมรอตำรวจนะคะ
ผมไอ้ว่าจะจับตัวเขาไว้ สุดท้ายเขาเป็นผัวเมียกันไงผมเลยไม่อยากจะยุ่งผมเลยเดินกลับมา ใช่ครับ ใช่ เขาพูดแค่นั้นเหรอครับพี่ บาดแผล เขาไปไหนอะวิ่งหนีไปไหนครับ ไม่ได้หนีครับเขาเดินเขาเดินไปทาง
ซ้ายมือน่ะสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเขาก็กลับมาอีกอีกรอบหนึ่งเขากลับมาด่า
ไม่ได้เขาก็มันมันเลวมันเลวอย่างเงี้
เขาเห็นบอกว่าเขาไม่มี วีซ่า

เขาไม่ยอมรอรถกู้กู้

มีดปักขาเดินไป

แล้วใครไปรักษาให้ใครไปเอามีดออกให้อะทีนี้
ไม่รู้เลยจริงเพราะเอาจริงตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอพี่อุ๋

คือตำรวจสภเมืองพัทยาตามตัวฝ่ายหญิงมาได้แล้ว

แต่ตามหาฝ่ายชายไม่เจอเขาหนีอะค่ะ

ครับก็ตามไม่เจอทีนี้พอตามไม่เจอปุ๊บ
ก็ไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
ตำรวจก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันฝ่ายหญิง

เขาอาจจะไปดูแลกันได้ก็ได้มั้ง